คักมากออฟฟิศเราช่วงนี้ดารงดาราแวะเวียนมาสวัสดีกันเยอะเลยนะคะ
อย่างน้องกิ่งเหมือนแพร่ค่ะพาน้องหมาแสนน่ารักนะคะ
มากับคุณหมอใจดีค่ะมาชวนไปเที่ยวงาน
ส่วนหนูน้องท็อปโมเดลทั้งสิบคน
เขาก็มาเชิญชวนเยาวชนที่สนใจไปสมัครเพื่อประกวดซีซั่นหน้ากันด้วยนะคะ
ตบท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งรวมยอดมาให้เลยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับพี่แก้วลูกสาวอาหลองค่ะขนทีมนักแสดงไผ่แล้วก็พี่อินบูโดกันค่ะ
มาร่วมสวัสดีปีใหม่แล้วก็งานตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะ
เห็นว่าแง้มความสัมพันธ์กับคุณพ่อเนี่ยอาหลองเนี่ยว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่า
มีการแยกบงแยกบ้านกันแต่ก็ยังคิดถึงนะก็เป็นพ่อลูกกันเนาะ
แต่คงไม่มีทางกลับไปร่วมทำละครด้วยกันอีกได้นะคะจริงหรือเปล่าไปฟังจ้ะ
ก็นัดอยู่ค่ะตอนนี้นัดอยู่อยากจะเข้าไปเจอคุณพ่อ
แข็งแรงดีแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเป็นไข้หวั
จะมีโอกาสแบบมาจอยละครกันไหมคะคิดว่าสองบริษัท

ใช่พ่อเขาก็แยกไปเราก็มาทางนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

หมายถึงว่าเวลาโทรไปคุยก็จะแบบเออลูกเป็นไงพ่อเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ ก็ยังดูแลกันเหมือนเดิม เนาะแม้จะแยกบ้านกันอยู่ค่ะ ค่ะ